วันนี้บิ๊กตู่เข้าประชุมคอรมอบิ๊กตู่เนี่ย
บอกอะไรที่ไม่มีประโยชน์อย่ามาถามฉัน

ส่วนนักข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณนิกแสงสิรินาวิน
อดีตผู้สมัครสอสออนาคตใหม่
แล้วก็ตอนนี้อยู่พักภูมิใจไทยแล้วนะฮะ

และคุณนิกยกมือขอโทษฮะ

ขอโทษใครเอาไปฟังกันนะครับ
ว่าครับแล้วก็พรรคเราต้องต้องต้องต้อง พูดไม่ออกเลยคือ จริงๆผมก็ต้องขอโทษ พรรคแล้วก็ขอโทษ ผู้สนับสนุนพรรคทุกท่าน

แล้วพักเราก็พักก็ไม่อยากให้เราออกมา
คุยครับก็ได้บทสรุปว่า
ตรงนี้มันก็จบจบเวทีการเลือกตั้งแล้ว
แล้วก็ถ้าเราจะทำอะไร

เขาก็ไม่สามารถว่าอะไรเราได้

นี่แหละฮะเขาก็บอกว่าก็ขอโทษนะที่ทำให้เสียชื่อเสียงของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ต้องมีผลกระทบแบบนี้แล้วก็รู้ว่าพรรคเนี่ยไม่อยากให้ตัวเขาเองเนี่ยออกมาเปิดโปงใครแล้วก็วัตถุประสงค์ของเขาในการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เขายืนยันนะเป็นการพูดโดยส่วนตัวค่ะ

และกรณีที่คุณนิกไปขอคัดชื่อผู้ถือหุ้นไอทีวีทั้งหมด
เสียค่าคัดชื่อชื่อละบาทเนี่ยนะ
ตั้งหลายหมื่นเนี่ยนะฮะไปกับคุณพานุวัฒน์ในการคัดชื่อเนี่ย
เอ๊ะไปคัดทำไมไปจับโป๊ะไปปลุกผีอะไรหรือเปล่า
ปลุกผีไอทีวีเพื่อจะจับโป๊ะว่ามีชื่อคุณพิทาอยู่หรือเปล่า
เขาบอกผมไม่รู้ผมแค่อยากรู้ว่า
จะมีใครที่เคยเผชิญชะตากรรมแบบที่ผมเคย

เพราะผมก็ถือหุ้นไอทีวีเก่า
ผมก็เลยอยากรู้ว่าจะมีใครที่ลงเล่นการเมือง
แล้วก็มีเป็นแบบผมอีกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ

หลังจากนี้จะมีคนไปแจ้งความเอาผิด

ทุกการกระทำมีผลกระทบ

การออกมาพูดอาจจะไม่ถูกใจใครบางคน
แต่คิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องเห็นทั้งสองด้าน
ว่ามีกฎกติกาและการที่ไม่มีกติกามันจะวุ่นวายแค่ไหน
อันนี้คุณตายสิริวัณรักษาของเรา
พาคุณนิกมานั่งโต๊ะเหล็กนะคุณนะ

แล้วมาเปิดใจพูดคุยกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแบบส่วนตัวกับนักข่าวนะฮะ
เมื่อวานอีกคนหนึ่งที่พูดคุยส่วนตัวกับนักข่าวไทยรัฐ

ที่ตอนนี้ได้รับหุ้นจากคุณนิกไปแล้วนะฮะ
ส่วนการประชุมคอรมอลวันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะ

พยายามจะไปรอคุณอนุทินชาญวิรากูลในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
อยากถามไงว่าคุณอนุทินถ้าเกิดว่าคุณนิกออกมาชี้แจงอย่างนี้แล้ว
ในมุมของพักหัวหน้าพักจะว่ายังไงบ้าง
เมื่อเช้าคุณอนุทินยังไม่เข้าประชุมนะคุณอนุทินจะมาช่วงสายหน่อย
ก็เลยไม่ได้เจอสื่อเหมือนทุกครั้งนะฮะ
ส่วนรัฐมนตรีคนอื่นก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของหุ้นสื่อไอทีวีด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเดินลงจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติมัยตรี
เพื่อประชุมคอรมอลนะครับก็รับไหว้สื่อมวลชน
ก่อนจะชี้เข้าไปในตึกสันติมัยตรีพร้อมบอกว่าอนาคตไทยอยู่ตรงนั้น

เพราะว่าเช้านี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ย
ที หนึ่ง หรือว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นเครื่องแรกของไทย

ใช่นะฮะส่วนนักข่าวหลังจากที่นายกออกมา
ก็พยายามถามเรื่องของรถไฟสายสีเขียวหรือหุ้นสื่อไอทีวี
คือถามนำเรื่องอื่นก่อนเพื่อจะเข้าเรื่องหุ้นสื่อไอทีวี
ปรากฏว่านายกบอกว่าเอออะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ย
อย่ามาถามฉันอาจจะไม่ได้หมายถึงหุ้นสื่อ

เพราะนายกบอกว่าต้องไปถามหน่วยงานที่เขารับผิดชอบนู่น
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลกำกับสำนักงานประหลัด
สำนักนายยกรัฐมนตรีเหลือสปน.
ก็ปฏิเสธตอบคำถามว่าได้รับรายงานเรื่องหุ้นไอทีวีหรือไม่
ระบุสั้นว่าไม่มีรายงานใดเข้ามานะครับ